ดูกันที่คนสวยกันบ้างดีกว่า

จากนางเอกตอนนี้เอ้าจู่

กำลังฮอตขึ้นหิ้งเลยกับบทแม่กลิ่นเนี่ย
คู่ปรับของแม่พุทธตาในละครพรมลิขิต
คุณผู้ชมยิ่งด่าก็ยิ่งดังยิ่งด่าแสดงว่าอะไรเล่นดี
สาวน้ำตาลเนี่ยเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนไปเจอมาใช่ป่ะวันก่อน
บอกว่าพี่ตอนนี้หนูหูชาไปหมดแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เพราะอะไรเขาอินอินจากบทแม่กลิ่น
ไม่ได้ด่าแบบเอาเป็นเอาตายเราก็ด่าแบบเหน็บแนมแซ่

แม่พุทธตานก็เบลล่าคนสวยไง น้องน้ำตาลก็เลยเมาส์มอย
บอกว่าเธอนี่นะได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยบางข้อความก็มาแรงจริง
ถึงขั้นบอกว่าจะลงทุนจองรถทัวร์มาเผาบ้าน

บ้างก็บอกว่าอย่าให้เจอนะเดี๋ยวจะเครื่องกล้างปลาตะเพียนทอด

ใดก็คือน้ำตาลบอกว่าขอรับจบแต่เพียงผู้เดียว
ถือว่าเป็นกำไรคนดูละครแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็ฝากแฟนติดตามแม่กลิ่นด้วยละกัน
กลิ่นสบายแดงคนนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสาวน้ำตาลกันหน่อยจ้า
จะไปเผาบ้านล่าสุดโดนขู่เผาบ้านอะไรอย่างเงี้ย

เดินเดินอยู่เขาบอกว่าน้ำตาลสงสารนะ
แต่ว่าอยากตบอีกลิ่นมากแบบโอ้โหอินเนอร์แรงมาก

สวยมากเลยสวยมากสวยทุกฉากทุกตอน
แต่ว่าไม่ต้องพูดได้ไหมไม่ต้องพูดได้ไหม
ก็กลัวอยู่ไม่รู้ว่ากล้างปลาตะเพียนจะมาโดนหัว

คือคำชมก็คือแบบแสดงว่าเขาติดตามละครจริงแล้วเขาอิน
รับจบ รับจบที่เดียว
ในฐานะที่น้ำตาลก็เป็นสาวเมืองเหนือเจ้า

แล้วก็เป็นแฟนละครพรมลิขิตดูแม่กลิ่นแล้วหมั่นไส้ไหม

เพราะว่าน้องเนี่ยตัวจริงเป็นคนน่ารัก

เล่นจนคนอินคนจังตึงบ้านตึงเมือง

เพราะว่านั่นมันคือการแสดง

อะไรน้ำหน้า แล้วอะไรนะตึงบ้านตึงเมือง ตึงบ้าน
นิดนึงส่วนเรื่องความรักของสาวน้ำตาลกับ
พี่ไผ่เขาล่ะไผ่พาทิศแฮปปี้ดีค่ะ
ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีไปแล้ว

แต่ยังบัดใจเร็วนี้นะจ๊ะ

ลุ้นต่อไปนะ
รอมาแล้วสิบเอ็ดปีอีกนิดนึงจะเป็นอะไรไป